มาดูข่าวนี้กันดีกว่านะคะ เชื่อว่าใครหลายคนก็รอคอยอยู่นะคะ เราก็รอคอยไปเช่นเดียวกันค่ะ จะไปเช็คอินนะคะสถานที่ที่ตอนนี้พอเปิดประเทศเสร็จปุ๊บ นักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ดาราสายมูเตลูเนี่ยไปกันเยอะมาก ค่ะ
นั่นก็คือถ้ำนาคาถ้ำนาคีนั่นเองคุณผู้ชมอยู่ที่จังหวัดบึงการค่ะต้องบอกว่าดาราไปเยอะมากจริงนะคะที่นี่นะคะที่อุตยานแห่งชาติภูลังกาอำเภอบึงขงหลงจังหวัดบึงการนั่นเองค่ะตั้งแต่เขาเปิดประเทศเนี่ยค่ะก็มีใครหลายคนหลายที่ไปเลยนะคะนี่ที่เห็นหน้าจอนะคะกรุ๊ปแรกนะคะเป็นดาราสาวคุณตอมพระคราวใหม่
เป็นกวนของผู้จัดคนสวยคุณหนิงปณิตาค่ะชวนดาราลูกรักนะคะอู่ไปทั้งช่องอะเข้มหัสวีเปรี้ยวทัศนียารวมไปถึงดีเจบุ๊กโกะก็ไปด้วยนะคะ ไปขึ้นถ้ำนาคาเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมค่ะ ล่าสุดเลยค่ะเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะน้องมิ้นท์ชลิดาค่ะนี่เขาไปกับโอ้โหดาราดังเยอะเลย มิ้นท์ภูผาอืม ค่ะ ข้าว นะคะมีพี่กึ้งเฉลิมชัยคุณท็ อปณัฐเศรษฐ์ไปกับแฟน มีคุณแพงพี่ชาพัฒน์นะคะคุณม่อน อืมค่ะ
ยังไง หายเลยหายเป็นปิดทิ้งเลยนะคะเหมือนแบบ
ท่านอยากพิสูจน์อันนี้เป็นความเชื่อนะคะ

เป็นภาพเงาปริศนาคือทำบุญช่วงค่ำ

นิงโพสต์เองเลยบอกว่าให้ส่องดูว่าเป็นเงาอะไร
รวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องค่ะภาพประทับใจนะคะของหนิงที่โพสต์เอาไว้ค่ะ
อดปลื้มไม่ได้เพราะว่าเข้มหัสวีไปด้วยลูกชายในละคร

ใช่กับลูกสาวจริงน้องนิรินคือน้องนิรินตอนแรกไม่ให้ไป
แต่อยากไปกับแม่แล้วปรากฏตามที่เห็นในภาพแม่เป็นลมไง
แล้วปรากฏว่าเข้มมาดูแลซึ้งใจมากจริงคุณผู้ชม
เห็นบอกว่าดูแลกันแบบแม้แต่ก้าวเดียวคือแบบไม่ยอมให้น้องนิรินแบบเจ็บไข้ได้ป่วยเลย

แต่รอบนี้ พอจะขึ้นเขารู้สึกเหมือนแบบอยากจะอาเจียนตลอดเวลา
แล้วก็คือไม่มีแรงอันนี้คือหนิงไม่รู้นะคนอื่นเล่าให้ฟังบอกว่า
มันหนิงหลับตาเดินขึ้นไปตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ตัวอีกทีก็คือขึ้นไปถึงตรงนู้นได้ไปกราบได้ไปไหว้สวดมนต์เลย
ก็ไปไปนำสวดกันอะไรอย่างเงี้ยพอพอสวดเสร็จอะมันก็หาย
อันนั้นเนี่ยหนิงตกใจเหมือนกันแต่ว่าคืออันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงนะ
คือถ้าเราจะมองเป็นวิทยาศาสตร์มันก็อาจจะเป็นภาพสะท้อนหรือภาพอะไรก็ได้

คือใครก็แล้วแต่ที่รักแล้วก็เอ็นดูลูกเรามันลูกคือที่สุดอยู่แล้ว
แวะเวียนกันไปนะคะถ้าสะดวกแต่ก็ต้องเช็คสุขภาพร่างกายด้วยเหมือนกัน
เพราะว่าระยะทางแล้วก็สภาพอากาศลำบากอยู่ลำบากอยู่เหมือนกันนะคะ